ความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่มีหนุ่มใหญ่ที่เกาะเต่านะครับ
เป็นนักธุรกิจที่เกาะเต่าที่เขาปลิดชีพตัวเอง
ด้วยการที่ใช้ปืนลั่นไกลฆ่าตัวตาย

เป็นเรื่องราวที่คนติดตามกันเยอะมากเหลือเกิน
แล้วก็สดช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาที
แล้วก็ใส่ชุดเหมือนแบบเป็นใบเกอร์ค่ะ

ตุ๊กตาสีแดงเป็นตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาว ใช่ครับ
เป็นถ้อยคำที่เป็นการสาบแช่งภรรยาด้วย
แล้วก็เป็นการตัดเพาะชีวิตที่เขาเจอด้วยนะฮะ
แล้วตอนนี้กระแสก็ไปทางภรรยาซะมากกว่าที่โดนโจมตีกับสังคม
ตอนนี้คือมีข่าวลือออกมาในโลกโซเชียล
บอกว่าภรรยาเป็นโรคร้าย
วันนี้ก็มีคำชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ
คนใกล้ชิดของภรรยาบอกว่าไม่เป็นความจริงแล้วก็เตรียมฟ้องกลับด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศคืนสุดท้ายของการสวดอภิษฐรรมศพก่อนคุณผู้ชม
เป็นบรรยากาศของการสวดอภิษฐรรมศพของนายพัทรพลเอกปฐมศักดิ์หรือว่าเสียหนุ่มอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจบนเกาะเต่าก็จัดขึ้นที่วัดโพนิมิตรตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุมราชธานี
ซึ่งวันนี้เป็นคืนสุดท้ายก็มีครอบครัวมีญาติเพื่อนในกลุ่มที่ขี่บิ๊กไบท์ด้วยกันเดินทางไปร่วม
ไปร่วมงานแล้วก็เป็นการร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
หลังจากที่นายสาภูมิศรีสกุลชัวอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยฝัน
เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยมาเข้าฝันขอให้นำบิ๊กไบท์คันโปรดคันนี้ไปวางไว้ข้างโรงศพให้หน่อย
เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กไบท์ก็เลยช่วยกันคุณผู้ชมนำรถคันนี้นะฮะไปจอดไว้ตามความต้องการ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ พ่อก็จะนำบิ๊กไบค์คันนี้กลับไปที่บ้านเกิดที่อุดร
เพราะว่ารถคันนี้รักมากและห่วงมากอยากเอาไว้ที่บ้านนะครับ
ขณะที่เมื่อวานเนี่ยนะฮะ พ่อของผู้เสียชีวิตนะก็มีการเปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่า
ลูกชายเนี่ยเป็นคนหัวอ่อนแต่ค่อนข้างจะเก่งนะหลังเรียนจบจากต่างประเทศเองก็กลับมาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว
พ่อเองก็ไม่คิดว่าลูกชายเนี่ยจะมีจุดจบแบบนี้และในชีวิตไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องมางานศพ
ต้องมาทำศพให้กับลูกชาย ก่อนหน้านี้เสียหนุ่มคนนี้เคยไปหาพ่อที่อุดรเหมือนจะไปลาครั้งสุดท้าย
บอกว่าเหมือนเป็นลางนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเล่าปัญหาในครอบครัวให้ฟังผ่านทางโทรศัพท์บ้าง
พ่อเองก็เคยเตือนลูกชายหลายเรื่องแต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยลูกชายจะตัดสินใจจบปัญหาแบบนี้ครับ

ก็ไปให้เยี่ยมผมไปให้ผมดูข้างหน้าครั้งสุดท้าย
ผมก็รู้สึกว่าแปลกเท่านั้นเอง
ไม่คิดว่าเขาจะมาลงเอยอย่างนี้
ก็ดีแล้วขอให้เขาไปดี
คิดว่าชาติหน้าจะมีจริงหรือไม่มีผมก็ไม่รู้
ถ้ามีจริงว่ากลับมาเป็นพ่อลูกกันใหม่
ก็บอกทางนี้เขาแล้วบอกว่าให้จัดการที่นี่นะครับ

เผาที่นี่เลยเพราะว่าทางนู้นมันก็จะยุ่งยากนะฮะ
ก็ เมื่อแกเสียที่นี่ก็ทำที่นี่
นี่ฮะคุณพ่อก็สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไปด้วยความแบบเสียใจ
ใช่หัวอกคนเป็นพ่อนะคะไม่คิดว่าต้องมางานศพลูก
ใช่พ่อบอกว่าคิดว่าลูกนะน่าจะทำงานศพให้กับพ่อกับแม่มากกว่า
ไม่คิดว่าตัวเองต้องมาร้องไห้ให้กับลูกแล้วก็มาทำงานศพให้

ทีนี้ส่วนนางสาวยาดาวดีมีเพียรนักธุรกิจบนเกาะเต่า
ซึ่งเป็นคนสนิทกันกับครอบครัวของเสียหนุ่มคนนี้
ก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวไม่เคยมีปัญหามาก่อน
เรื่องปัญหาภายในครอบครัวไม่มีใครจะรู้ข้อที่จริงได้
ซึ่งครอบครัวของนางสาวพึ่งพิษจันอินภรรยาเสียหนุ่มก็ถือเป็นครอบครัวดั้งเดิม
ที่อยู่บนเกาะเต่าแล้วก็มีที่ดินบนเกาะเต่าแห่งนี้จำนวนมาก
รวมทั้งยังประกอบธุรกิจอีกหลายอย่างฮะ
ส่วนสี่หนุ่มก็เข้าไปปรับปรุงฟื้นฟูกิจการในภายหลัง
ไปฟังเสียงคนสนิทของครอบครัวของภรรยากันหน่อยนะครับ
พี่น้อง พี่ๆน้องๆอยู่กันแบบญาติพี่น้องกันทั้งนั้นไง แล้วในฐานะที่เราเป็นคนเกาะเต่าเนี่ยเท่าที่เราเห็น
มาที่ผ่านมาเนี่ย ฝั่งครอบครัวผู้หญิงเขาลงทุนหรือว่าฝั่งผู้ชายลงทุน
เริ่มแรกเลยก็คือฝั่งฝั่งแม่ของผู้หญิงพ่อของผู้หญิงเป็นคนลงทุนมา ก่อน เพราะเขามีรีสอร์ทเขามี รีสอร์ทเขามีร้านอาหาร เขามีเอ่อเขามีบาร์มีอะไรอยู่แล้ว เขา มีของอยู่แล้วเขามีสมบัติอยู่แล้วเขามี รีสอร์ทเขามีร้าน อาหาร
ก่อนที่ก่อนที่จะน้องหญิงจะเข้าไปทำ
แต่ก็พอน้องหนุ่มเข้าไปทำเขาก็เริ่มคือพูดง่ายก็คือ
ฟื้นฟูคือให้เข้ากับสภาพเศรษฐกิจ ปัจจุบัน
เนี่ยค่ะที่นักข่าวจะต้องถามถึงภรรยาของนายพัชรพลหรือเสียหนุ่มที่เสียชีวิตเนี่ย
เหมือนกับลักษณะที่ว่าถูกภรรยาหักหลังห้ามภรรยามากราบศพห้ามจัดงานศพ
ไม่ต้องไม่ต้องมาไหว้ไม่อโหสิกรรมให้
ใช่แต่สุดท้ายภรรยาก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เป็นเรื่องของความเข้าใจผิดกันภายในครอบครัว
ก็จัดงานศพให้ตามพิธีทางศาสนา
มันมีบางช่วงบางตอนที่เขียนบรรยายถึงการทำงานบนเกาะเตา

ทำให้คนเกาะเต่าเองอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ได้เขียนลงไป
ก็เลยต้องไปสัมภาษณ์คนในพื้นที่ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
นะครับทีนี้ส่วนที่มีเว็บไซต์บางเว็บไซต์พาดหัวข่าว
ระบุว่าภรรยาของเสียหนุ่มเนี่ยป่วยเป็นโรคร้าย

แล้วก็มีการแชร์ในสังคมออนไลน์จำนวนมากเนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวเองก็ไปถามคนใกล้ชิดกับครอบครัว
ว่าเป็นยังไงจริงหรือเปล่าไปติดเชื้อโรคอะไรมาหรือเปล่า
คนสนิทยืนยันไม่เป็นความจริง
และไม่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้มาก่อน

จะมีการหามรือกันกับเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีเว็บไซต์นี้

แล้วก็คนที่ไปแชร์ข้อความแชร์ภาพ
ทำให้ตัวผู้หญิงคนนี้และครอบครัวเขาเสียหาย
ก็ต้องว่าไปตามเรื่องของกฎหมายต่อไปนะครับ